และเมื่อวานนี้ก็ครบ เจ็ด วันนะคะ ที่ทั้ง สิบสาม คนเนี่ยหายเข้าไปในถ้ำหลวงนะคะ
ขุนน้ำนางนอนที่จังหวัดเชียงรายนะคะ
หลังจากนั้นตลอด เจ็ด วันที่ผ่านมา
เจ้าหน้าที่ทุกภาคส่วนระดมสรรพกำลังในการค้นหาอย่างเต็มที่และเต็มกำลังค่ะ
วันนี้ไทยรัฐทีวีนะคะจะพาคุณผู้ชมไปไล่เลียงลำดับเหตุการณ์
หายไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
ติดตามได้จากรายงานค่ะ
ซึ่งมีความยาว ห้า นาที ก่อนเดินทางเข้าไปในถ้ำ สิบห้า
นาฬิกาเจ้าหน้าที่วรรณอุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน
พบรถจักรยาน สิบเอ็ด คัน จอดอยู่บริเวณปากทางเข้าถ้ำหลวง

นาฬิกาหนึ่งในผู้ปกครองของทีมหมูป่า
โทรหาลูกชายและทราบว่าลูกชายกับเพื่อนเข้าไปในถ้ำหลวง

มูลนิธิสยามรวมใจแม่สาย

ว่ามีเด็กอายุ สิบเอ็ดถึงสิบหก ปี
หายเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ศูนย์วิทยุหนึ่งเก้าหนึ่งสพแม่สาย
ได้รับแจ้งว่ามีเด็กหายเข้าไปในถ้ำ
จึงรายงานให้ผู้บังคับบัญชาทราบตามลำดับชั้น
และได้แจ้งให้สายตรวจสพโป่งผาเข้าไปตรวจสอบ

หลังใช้เวลาสองชั่วโมงในการค้นหา

และกระเป๋าของนักฟุตบอลวางอยู่ที่พื้น
ภายในถ้ำหลวงที่กู้ภัยเข้าไปค้นหา

และทีมกู้ชีพสมาคมศิริกรเชียงราย
ประชุมร่วมกันซึ่งหลังจากประชุมเสร็จ
ได้ข้อสรุปให้ยุติการค้นหาเป็นการชั่วคราว
เนื่องจากน้ำได้เพิ่มสูงขึ้นเรื่อยๆและเกรงว่าจะเป็นอันตราย
นาฬิกาทีมกู้ภัยกรมอุทยานเจ็ดทีมระดมกำลังค้นหาทีมหมูป่าแต่เช้ามุ่งหน้าเดินเข้าถ้ำค้นหาอีกครั้ง สิบสามนาฬิกานายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากร

เพื่อสำรวจโพรงถ้ำจุดที่มีน้ำท่วม
พบว่าน้ำมีระยะทางความยาว สิบห้า เมตร

แต่ทีมนักประดาน้ำก็ไม่สามารถฝ่าไปได้
เพราะติดเรื่องน้ำขุ่นและมีทรายไหล
จึงตัดสินใจถอนกำลัง เนื่องจากต้องใช้
เวลาเดินเข้าถ้ำ หนึ่งถึงสอง ชั่วโมง สิบสามนาฬิกายี่สิบนาทีนายเวิร์นอันสเวิร์ตชาวอังกฤษที่เคยเดินทางเข้าไปสำรวจในถ้ำหลายรอบและนายประมลคุณงามความดี
เจ้าหน้าที่อุทยานถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

ให้กับหน่วยงานที่เข้าไปร่วมกู้ภัย

รวมทั้งรอยมือรอยเท้าของนักฟุตบอลทั้ง สิบสาม คน

ซึ่งอยู่ลึกเข้าไป สาม กิโลเมตร

แถลงยืนยันแผนปฏิบัติการค้นหา

นายประชันมีบุญผู้อำนวยการส่วนกู้ภัยกรมอุทยาน

ต้องกลับออกมาปรับแผนการทำงานใหม่

กองทัพเรือจำนวนสิบหกนาย

ญาติญาติเริ่มเดินทางมาจุดทูบเทียน

เพื่อขอให้คุ้มครองลูกหลานให้ปลอดภัย

นักประดาน้ำชุดที่หนึ่งออกมาพบรอยมือรอยเท้า

เตรียมเข้าค้นหาต่อจากชุดแรก

กองทัพเรือส่งชุดปฏิบัติการพิเศษ
โดยบัญชาการสงครามพิเศษทางเรือ

ที่หายเข้าไปในถ้ำหลวงขุนน้ำนางนอน

เนื่องจากจุดที่จะเข้าไปค่อนข้างที่จะแคบ

จะอยู่บริเวณโถงภายในถ้ำดังกล่าว

ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเชียงราย

ขณะนี้ยังไม่เจอทั้ง สิบสาม คน
หลังมีข่าวลือทางโซเชียลมีเดียว่า

เช้ามืดของวันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน

ที่เพิ่งเดินทางมาถึงเชียงรายไม่กี่ชั่วโมง

ก่อนเดินเข้าจุดดำน้ำและลงดำสำรวจ

ขวางปากถ้ำจนสำเร็จพบว่า
ภายในถ้ำมีลักษณะสลับซับซ้อน

ซึ่งมืดสนิทและพบว่ามีการทำสัญลักษณ์ไว้
แต่ไม่พบตัวผู้สูญหาย

ปรากฏพบปล่องจึงโยนอาหารและขนมลงไป

รวมถึงให้เจ้าหน้าที่ป่าไม้ สี่สิบ นาย

เพื่อเบี่ยงให้น้ำไหลไปทางอื่นแทนที่จะเข้าถ้ำ

พร้อมกับชาวบ้านที่ชำนาญเส้นทาง

นอกจากนี้หน่วยซิลยังปรับแผนเฉพาะกำลังพล
เพื่อนำอุปกรณ์ทั้งหมดไปในคราวเดียว
ไม่ย้อนกลับออกมาจนกว่าจะถึงที่หมาย

มีเชือกต่อระยะเชือกช่วยชีวิต

ก็สามารถช่วยเหลือได้ทันที

ลงพื้นที่ถ้ำหลวงติดตามปฏิบัติการค้นหา
พร้อมเข้าพบผู้ปกครองเพื่อให้กำลังใจ

คือระดับน้ำในถ้ำที่เพิ่มขึ้นและเป็น
น้ำโครนดำน้ำยากลำบาก
จึงสั่งหน่วยงานที่เกี่ยวข้องสูบน้ำออกโดยเร็ว

ก็ระดมเครื่องปั่นไฟสายไฟ

แม้วันนี้หน่วยซิลจะเข้าพื้นที่เพื่อนำอุปกรณ์ประจำจุดแล้ว

รอสูบน้ำออกจึงสามารถเดินหน้าค้นหา
มุ่งหน้าไปพัทยาบีชตามเป้าหมาย
จากหน่วยซิลแล้วยังมีเจ้าหน้าที่กรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์

โดยหนึ่งชุดตามหน่วยซิลเข้าถ้ำ
ส่วนอีกหนึ่งชุดเดินเท้าร่วมกับชุดสำรวจของตำรวจต่อชด.
ไปสำรวจภูเขาเหนือถ้ำหาปล่องเพื่อโรยตัวเข้าไป
หลังมีรายงานว่าเมื่อวานนี้พบปล่องเหนือถ้ำ
แต่จากการสำรวจเป็นหลุมยุบสองหลุม

เจ้าหน้าที่ต้องเผชิญสภาพฝนตกต่อเนื่องเป็นอุปสรรคต่อการค้นหา

บริเวณหน้าถ้ำเร่งลำเลียงชุดสูบน้ำแรงดันสูงมาติดตั้ง

ขณะที่หน่วยซิลยังคงปักหลักอยู่ภายในถ้ำ

และมีการจัดกำลังชุดใหม่เข้าไปสมทบ
ตอนนี้รวมแล้วกว่า สามสิบ นาย
เพื่อสนับสนุนการจัดเสบียงและถังก๊าซออกซิเจน

เรายังสู้ปริมาณน้ำฝนไม่ได้เดี๋ยววันนี้ต้องทำมากขึ้นกว่าเดิม
นายณรงค์ศักดิ์โอสถธนากรผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงรายยอมรับว่า
การทำงานเริ่มยากขึ้นเนื่องจากมีฝนตกติดต่อกันหลายชั่วโมง
แม้จะพยายามสูบน้ำออกจากถ้ำให้ได้มากที่สุด
แต่ปริมาณน้ำก็ยังเอ่อสูงแต่ยังคงเดินหน้าสูบน้ำอย่างเต็มที่
ขณะเดียวกันทีมค้นหาจากกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช
ตชด ทหารและอาสาสมัคร แบ่งกำลังเดินเท้าเข้าสำรวจสามปล่อง
เหนือถ้ำด้านทิศเหนือแต่ทั้งหมดก็เป็นปล่องตัน
เข้าสู่วันที่ ยี่สิบแปด ฝนตกต่อเนื่อง ระดับน้ำสูงขึ้นรวดเร็ว
อีกประมาณ แปดสิบ เมตรถึงปากถ้ำประมาณตีสองเจ้าหน้าที่ต้องถอยร่นออกมา
และตัดกระแสไฟฟ้าช่วงหกนาฬิกาน้ำท่วมทุกห้องโถงถ้ำ
เกือบถึงปากทางเข้าถ้ำนับเป็นอุปสรรคสำคัญในการค้นหา
ช่วงบ่ายท้องฟ้าเริ่มเปิดแต่ระดับน้ำภายในถ้ำยังสูง
หน่วยซิลยังไม่สามารถกลับเข้าไปในถ้ำได้
เนื่องจากบางจุดมีน้ำท่วมสูงถึงเพดานถ้ำ
และได้แบ่งกำลังพลขึ้นสำรวจบนภูเขาถ้ำหลวง
ขณะเครื่องสูบน้ำเริ่มเดินเครื่องแต่น้ำกลับดันขึ้น
จนไหลเอ่อออกมาถึงหน้าถ้ำเนื่องจากในถ้ำมีตาน้ำ
ด้านฐานเรือและผู้เชี่ยวชาญด้านการบรรเทาสาธารณภัย
กู้ชีพทางทะเลและในถ้ำจากกองทัพสหรัฐประจำภาคพื้น
รับส่งคลื่นสัญญาณ โดยใช้ดาวเทียมสำรวจภาคพื้น
ธรณีวิทยาทางทหารของสหรัฐมาสแกนภูเขาถ้ำหลวง
ซึ่งการสแกนจะออกมาเป็นรูปแบบระบบอินฟราเรดสามมิติ
หากพบกลุ่มเด็กเครื่องจะแสดงผลเป็นรูปคน
ก็จะเริ่มปฏิบัติการค้นหาไปตามจุดนั้น
ส่วนพลตำรวจเอกวิรัชัยทรงเมตตารองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เดินทางมาขอเสื้อผ้าจากทางญาติผู้สูญหาย
เพื่อให้สุนัขตำรวจดมกลิ่นค้นหา
และวันนี้ยังนำรถบรรทุกหินคลุกไปปรับปรุงพื้น
บริเวณหน้าปากถ้ำและถนนทางเข้า
เพื่อให้รถของเจ้าหน้าที่ใช้สัญจรได้อย่างสะดวก

ประกาศแจ้งถึงบุคคลที่มีส่วนเกี่ยวข้อง
ลงทะเบียนรายงานตัวเพื่อรับบัตรสำหรับเข้าถ้ำ

ให้เจ้าหน้าที่สามารถปฏิบัติงานกันอย่างสะดวกยิ่งขึ้น
ส่วนผู้ที่ไม่มีบัตรไม่สามารถเข้าได้
ส่วนปากทางเข้าถ้ำเจ้าหน้าที่ได้นำกลวยยางมาวางไว้
พร้อมปิดกั้นไม่ให้ผู้ที่ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเข้าไปเด็ดขาด
สรุปแล้วใน สี่ วัน ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบแปด มิถุนายน
การค้นหา สิบสาม ชีวิตเต็มไปด้วยอุปสรรค
แต่เจ้าหน้าที่เพิ่มกำลังทุกช่องทางในการค้นหาอย่างเต็มกำลัง
ด้วยความหวังว่าจะช่วยผู้สูญหายทุกคนออกมาให้ได้

ในภารกิจนำทีมหมูป่าอาคาเดมี่กลับสู่อ้อมอกครอบครัว
ควบคู่กับการสำรวจเจาะบ่อบาดาน

พบตาน้ำระบายน้ำได้สำเร็จ

ซึ่งเป็นหนึ่งในสี่แผนปฏิบัติการค้นหา สิบสาม ชีวิต
ลดระดับน้ำเพื่อให้หน่วยซิลดำน้ำเข้าทางปากถ้ำ
ไปสู่พื้นที่เป้าหมายพัทยาบีช
ที่คาดว่าทั้งหมดจะอยู่จุดนั้น
ขณะที่นักดำน้ำของหน่วยซิลสี่นาย
เริ่มดำน้ำเข้าไปสำรวจพื้นที่ห้องโถงสามอีกครั้ง

ท่ามกลางอุปสรรคทั้งระดับน้ำและเส้นทางที่คดเคี้ยว

ทำให้อีกภารกิจสำคัญถือเป็นสัญญาณบวก

คือการสนที่กำลังจากหลายภาคส่วน

เดินเท้าสำรวจปล่องฝั่งดอยผาหมี
พบว่าปล่องที่สี่จากจำนวนสี่ปล่อง
มีความกว้าง หนึ่ง เมตร ห้าสิบ เซนติเมตร

สันนิษฐานว่าเป็นทางน้ำไหลผ่านและอยู่ใกล้โถง
เมื่อลงสู่ด้านล่างประมาณ สี่สิบ เมตร

และมีตาน้ำผุดขึ้นจากพื้นประมาณสองจุด

จะสามารถเชื่อมไปยังถ้ำหลวงได้หรือไม่
การร่วมระหว่างกองกำลังนเรศวรกับทุกภาคส่วนของพื้นที่ของเราที่เป็นชุดปฏิบัติการร่วมร่วมประกอบด้วยชุดทหารตำรวจ ป่าไม้อุทยานนะครับแล้วก็จิตอาสาและกำนันผู้ใหญ่บ้านในพื้นที่ เราเปิดปล่องหนึ่งได้นะครับแล้วเราก็โรยตัวลงไปในบ่อแล้วก็เหยียบพื้นได้ในระยะสูงสี่สิบเมตรค่ะ
แต่แต่เจอแต่โคลนนะแต่แต่เราก็หวังว่าถ้าเราทำอะไรได้ต่อไปการการขยายผล
ก็ไม่ไม่ยังไม่ทราบว่า จะขยายผลได้อย่างไรแต่เราคิดว่ามันเป็นสัญญาณที่ดี อีกหนทางที่หวังว่าจะติดต่อกับทั้ง สิบสาม ชีวิตได้

เหลือลงไปในปล่องต้นน้ำของถ้ำยี่สิบกล่องเป็นกล่องลอยน้ำได้
ภายในบรรจุไฟกระพริบเห็นได้ชัดแม้อยู่ในที่มืด
นอกจากนี้ยังมีอาหาร ขนม น้ำดื่ม แผนที่ ปากกา และโทรศัพท์
หวังจะถึงมือทั้ง สิบสาม ชีวิต เพื่อส่งสัญญาณมายังภายนอกได้ว่า
นอกจากทุกสรรพกำลังที่ทุ่มเทหวังให้ภารกิจครั้งนี้สำเร็จ
แต่ที่ขาดไม่ได้คือการสร้างขวัญและกำลังใจให้กับเจ้าหน้าที่
ได้เดินทางลงพื้นที่ในช่วงสาย
เข้าพูดคุยสอบถามความเป็นอยู่ของเจ้าหน้าที่
ขออย่าให้เวลาเสียเปล่า ทุกนาทีต้องทุ่มเทให้สุดใจ
รวมถึงพูดคุยกับครอบครัวเพื่อให้กำลังใจ
และขอให้เชื่อมั่นในการทำงานของเจ้าหน้าที่ด้วย
ไม่ต่างจากเรื่องของความเชื่อที่เป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจ
โดยหนึ่งในญาติของผู้สูญหายได้นิมนต์เกจิชื่อดัง
ครูบาเจ้าบุญล้อมหน่อแก้วโพธิญาณเจ้าสำนักวัดห้วยหินในเจริญธรรม
จังหวัดพิศนุโลกให้เดินทางมาทำพิธีแผ่เมตตา
และขอขมาเจ้าที่เจ้าทางสิ่งศักดิ์สิทธิ์
เพื่อเปิดทางให้เจ้าหน้าที่สามารถเข้าช่วยเหลือลูกหลานได้ทั้งหมด
ขณะที่ในช่วงค่ำพระครูบาบุญชุ่มพระเกจิชื่อดังของรัฐฉาน
เดินทางมาเพื่อทำพิธีเปิดทางให้การช่วยเหลือเด็กและโค้ชทั้ง สิบสาม คนสำเร็จ
โดยนำไก่และกระดาษสีขาวมาทำพิธีเปิดทาง
และแลกกับทั้ง สิบสาม ชีวิต ให้เจอทางออกจากถ้ำตามความเชื่อ
โดยมีครอบครัว ญาติ ประชาชนทั้งชาวไทยและชาวพม่า

แผ่เมตตาให้กับเจ้าแม่นางนอน
ที่เชื่อว่าสิงสถิตอยู่ณถ้ำหลวงแห่งนี้
สิ่งสำคัญที่นับว่าเป็นข่าวดีคือ
คำจากเกจิท่านนี้ที่บอกว่า

และอีกเพียงสองวันก็จะได้พบกับพวกเขาแล้ว
เมื่อทุกก้าวจังหวะนับเป็นสัญญาณบวกสร้างความหวัง

ทีมหมูป่าอาคาเดมี่จะออกมาจากถ้ำได้สำเร็จ

ในการนำทั้ง สิบสาม คนไปยังโรงพยาบาล

เป็นการบูรณาการร่วมกันกับหลายฝ่าย

แม้กระทั่งการนำเฮลิคอปเตอร์
ส่งตัวเร่งด่วนไปยังโรงพยาบาล
ไม่ว่าตลอดเส้นทางการช่วยเหลือ
จะต้องพบกับอุปสรรคภัยธรรมชาติ

แต่ทุกหัวใจของคนไทยทั้งประเทศ

คือทั้ง สิบสาม ชีวิตต้องปลอดภัย กลับสู่บ้าน
สู่ครอบครัวของพวกเขาอีกครั้ง เชื่อแล้วครับว่าหัวใจคนไทยทุกดวงรวมถึงต่างชาติด้วยก็จะเป็นกำลังใจให้เจ้าหน้าที่ในการค้นหาปฏิบัติหน้าที่ค้นหาน้องๆนะฮะ